คุณผู้ชมครับมาดูคลิประทึกกันต่อนะครับ
ก็เป็นคลิปหนึ่งนะครับที่

คนที่ขับรถผ่านไปเห็นรถคันนี้
พยายามตะโกนเรียกใหญ่เลย
เกิดอะไรขึ้นกับรถคันที่เขาพยายามตะโกนเรียก

โอ้โหคนที่ขับตามมานี่คือตกใจเบอร์สุดอะคุณ
ไฟไหม้พี่ไฟไหม้ไฟไหม้เนี่ยนะฮะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่รถคันหนึ่งพยายามตะโกนแบบสุดเสียง

ให้จอดให้จอดชะลอหน่อยไฟไหม้แล้วมันลาม

ซึ่งคนในรถคันดังกล่าวไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าเวลาขับรถก็ดูกระจกหลังบ้างนะครับ

ก็มีผู้เข้ามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองกันจำนวนมาก
บางคนบอกว่าเคยตะโกนบอกป้าที่ขี่รถจักรยานยนต์
ว่าลืมเอาขาตั้งขึ้นพอขับไปใกล้เพื่อเตือน

คือเขาก็คิดว่าแบบเอ๊ะเป็นคนร้ายหรือเปล่าเข้ามาใกล้รถฉันจะทำอะไร
แล้วมาโหกเวกโวยวายอะไรเอ๊ะมาทำไมเนี่ย
ก็มัวแต่มองรถข้างที่ตะโกนอยู่ใช่ไหม
ไม่ทันได้มองข้างหลังรถตัวเองหรือว่ามองอะไรในรถตัวเองนี่แหละครับ
แล้วก็มีคนที่เล่าประสบการณ์บอกว่า
คุณป้าท่านนั้นยังหันมาด่ากลับฉันด้วยนะฮะ
ขณะที่บางคนแสดงความคิดเห็นว่าเมื่อมีรถขับตามมาแบบนี้
บางคนก็ไม่กล้าหยุดหรือว่าไม่กล้าตอบโต้
เพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
คลิปนี้ไม่ได้บอกนะฮะว่าสุดท้ายแล้วมันจบยังไง
คนขับรถกระบะคันที่เกิดไฟไหม้
อุปกรณ์ข้างหลังรู้ตัวหรือยัง